ส่วนอีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมคู่นี้เนี่ยนะคะเป็นเรียกได้ว่าเป็นคู่รักแบบข้าวใหม่ปลามันเลย
ถึงแม้ว่าก็จะมีกระแสออกมาบ้างเป็นกระแสลบเรื่องของทั้งคู่เนี่ยครบซ้อน
แล้วก็โดนถล่มหนักพอสมควรนะคะแต่ไม่หวั่นค่ะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงขยันโชว์ความหวานกันสุดเลย
เม้นต์กันทุกภาพทุกรูปจริงอธิบายสั้นนะคุณผู้ชมนะดูตามภาพนี้ไปเลยนะ
ว่าแต่ละภาพที่หวานลงเนี่ยพี่กวางจะเข้ามาคอมเมนต์ตลอดเลย
แล้วก็มีการโต้ตอบกันในคอมเมนต์น่ารักมากข่าวเช้าต่างไม่ได้ทำให้หัวใจของกวางกับน้ำหวานร้าวแต่อย่างใด
ตอนนี้พี่น้ำหวานบอกว่าแฮปปี้ดีมากแต่คงยังไม่ตอบกับสื่อที่ไหนเพราะว่าตอนนี้อยากอยู่เงียบสักพักหนึ่ง
ส่วนเรื่องที่พี่กวางให้สัมภาษณ์ว่าอยากแต่งแล้ว
ก็รอลุ้นกันอีกทีนึงก็แล้วกันเพราะว่ารักครั้งนี้มันโอเคมากอะ
ไม่รู้ว่าปีนี้ปีหน้าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เราได้ฟังกันหรือเปล่าสำหรับคู่นี้นะคะ
แต่ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยแค่นี้ก็หวานจะแย่อยู่แล้วอะคุณ คือชื่อของน้ำหวานกับความหวานของในไอจีของคู่เนี้ยไม่รู้อันไหนมันหวานกว่ากันน่ะ
เขาเรียกได้ว่าหวานลอยตัวเหนือดราม่าทั้งสิ้นทั้งปวง
เพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าคือเขาคุยกันสองคนแล้วมันมีความสุขจบแล้วเราไม่ต้องไปนั่งอธิบายอะไรกับใครแล้ว
ใช่แต่ว่าในกระแสโซเชียลตอนนี้เขาก็ไม่วางมือไงเขาก็มีเข้ามากัดแซะอะไรแบบนี้
แต่หลายคนจับสังเกตว่าอ้าว
แล้วพี่กวางเนี่ยเขาออกมาประกาศว่าสารสัมพันธ์กันตอนต้นปี